หน้ากากอนามัยมือสองคำนี้ไม่เคยได้ยิน
เคยได้ยินแต่เสื้อผ้ามือสองตามปกติแต่มันเกิดขึ้นจริง
ที่จังหวัดสระบุรีนะคะในอำเภอวิหารแดง
คือก่อนหน้านี้มีประชาชนในพื้นที่นี่แหละเขาบอกว่า เอ๊ะมันมีจุดอยู่จุดนึงนะ
เหมือนไปรับหน้ากากอนามัยใช้แล้วมาจากไหนก็ไม่รู้
แล้วเขาก็บอกว่าเห็นคนอยู่ในโรงงานเนี่ยซักรีดรีดหน้ากากอนามัย
เอาเรื่องนี้ไปแจ้งตำรวจ ทำกันเป็นขบวนการหน้ากากมือสองสยองกล้าวมาก
ใช่ค่ะ ตำรวจบอกอ้าวถ้าแจ้งมาอย่างนี้
จะนั่งอยู่ยังไงล่ะครับไปสิครับไปตรวจสอบนะคะ
บ้านหลังนี้ที่ประชาชนเขาแจ้งเข้ามาค่ะบ้านเลขที่ห้าทับสองหมู่หก
ตำบลหนองสวงอำเภอวิหารแดงจังหวัดสระบุรี
ตำรวจเนี่ยเป็นภาพที่ช่วงช่วงที่ตำรวจลงพื้นที่นะคะ
ไปเจอถุงพลาสติกใหญ่มากแล้วมีหลายใบด้วย
ดูข้างในซิอ้าวมันมีหน้ากากอนามัย
ใช้แล้วอยู่ในนั้นย้ำว่าใช้แล้วและกองอยู่ตั้งหลายจุด
อกจากนี้มีกลุ่มวัยรุ่นเป็นผู้ชายหกคนทำหน้าที่ร่วมกัน
แบ่งกันชัดเจนเลยนะคัดแยกชิ้นส่วน
บางคนซักบางคนรีดบางคนพับทำกระบวนการทั้งหมดเสร็จแล้ว
เอาใส่หอบแบบนี้มันเหมือนใหม่ไหม เหมือนใหม่มาก เหมือนใหม่มาก ค่ะ
อันนี้บรรจุบรรจุแต่ยังไม่ได้บอกนะว่าเอาไปขายหรือยังไง
แต่เขาบรรจุให้มันเรียบร้อยแบบนี้แล้วก็ไปเจอเครื่องซักผ้าหลายเครื่อง
แล้วเปิดดูในนั้นซิมันมีหน้ากากอนามัยที่ใช้แล้วอะ
อยู่ในนั้นนะคุณปั่นปั่นปั่นปั่นทำความสะอาดแบบเนี้ย ค่ะ
จากการสอบสวนทราบว่าหน้ากากอนามัยที่พบเนี่ยเจ้าของบ้านประมูลมาจากโรงงานอุตสาหกรรม
ประมูลมานะใช้แล้วนะคะอ้างว่าเอามาคัดแยก
แล้วก็จะเอาเหล็กที่มันอยู่ตรงหน้ากากอนามัยตรงสรรจมูกเวลาเราใส่ไปน่ะ
มันจะมีไอ้ตัวคดอยู่ตรงสรรจมูกน่ะเขาบอกว่าเขาจะเอาตรงเนี้ยแงะแงะแงะดึงออกมา
แล้วจะเอาไปหลอมละลายเป็นเป็นเหล็กไงเขาบอกจะเอาไปหลอมละลาย
แล้วก็เอาไปขายไม่ได้เป็นหน้ากากมือสองให้คนเอาไปใช้จะเอาแค่ตรงนี้นิดเดียวเนี่ย
แล้วถ้าเอาตรงนี้แค่นิดเดียวทำไมต้องเอาไปซักถามจริง ใช่นี่ไงคือคำถาม
ชาวเน็ตก็ถามแบบคุณนะคุณสุภาษาราคือจะโกหกอะไรมันไม่เนียนไง เออ
และแพ็คใส่ถุงแบบนี้เสร็จแล้วอะแต่ไอ้ตรงเหล็กตรงดั้งจมูกเนี่ยมันยังอยู่นะ
ทุกอย่างมันสับสนวุ่นวายไปหมดข้อมูลมันไม่ตรงไปหมดเนี่ยนะคะ
เจ้าหน้าที่นั่นแหละค่ะคิดเหมือนเราเลยไม่ปักใจเชื่อก็เลยตรวจยึดหน้ากากอนามัยไว้ทั้งหมด
ตรวจสอบที่มาที่ไปก่อนรวมถึงไปแจ้งความไว้แล้วตำรวจเขาแจ้งความนะคะ
ถ้ามีการนำหน้ากากอนามัยที่มีการรีไซเคิลกลับไปให้ประชาชนถือว่ามันเป็นอันตรายอย่างยิ่ง
ใช้คำว่าเป็นอันตรายอย่างยิ่งต่อประชาชนนะคะ
ก็จะสืบสวนหาหลักฐานเพิ่มเติมและดำเนินคดีใช่
คือเมื่อวานเนี่ยผู้ในอำเภอของอำเภอวิหารแดงเนี่ยโทรไปเลยนะ
โทรไปที่เจ้าของที่เขารับทำไอ้หน้ากากรีไซเคิลเนี่ย
ปรากฏบอกว่าเดี๋ยวหนูเผาทิ้งเองก็ได้เผาทิ้งทำลายเอง
ไม่ใช่ค่ะคุณไม่มีสิทธิ์เป็นหน้าที่ของกระทรวงสาธารณสุข
แล้วคุณต้องถูกแจ้งความดำเนินคดีตามกฎหมายด้วยมันไม่ได้ง่าย
แค่ว่าคุณจะเอาไปเผาทิ้งแล้วมันจะจบนะคะ และถ้าคุณเผานี่คือทำลายหลักฐานด้วยนะ
ใช่นี่มันคือเป็นเขาเรียกว่าขยะติดเชื้อนะคุณไม่ได้ค่ะทำไม่ได้
ไม่แน่ใจนะคะว่าโรคโควิด สิบเก้า กับคนตอนนี้ใครน่ากลัวกว่ากันนะคะ